เจ้าหน้าที่พาตัวหนุ่มเสพยาบ้าขึ้นรถจะส่งกลับบ้านนะ

เจ้าหน้าที่ก็ไปควบคุมตัวได้นะคุณ
ตอนควบคุมตัวได้มาขึ้นรถก็ยังดีนะ
เอาเชือกมัดมือให้ไพ่หลังแบบนี้
ปรากฏไม่รู้เขาไปสะดอกไอ้เชือกได้ยังไง

จนกระทั่งสามารถกระโดดออกจากรถของเจ้าหน้าที่ได้
เจ้าหน้าที่ต้องไล่ตามจับอีกรอบหนึ่ง

จับไปนะจับไปนะ จับไปนะ จับไปนะ

จับไปนะ มึงอยู่นี่ จับซะนะ

อะ

แล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่เหนื่อยแล้วเหนื่อย

นี่รอบที่สองที่ต้องวิ่งไล่จับกันนะฮะ
โดดหนีลงจากรถหายไปในป่า

คือมีชาวบ้านที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี

แล้วก็ทางเจ้าของเพจบ้านดุงอัปเดต

เมื่อกี้ที่เห็นพี่เขาวิ่งคือเจ้าของเพจบ้านดุงอัปเดตนะ
คือผู้ชายคนหนึ่งมีอาการหลอนไม่ใส่เสื้อใส่แต่ผ้าขาวม้านะครับ
แล้วก็ตัวแดงเลยหน้าแดงกำเลย

อยู่ในปั๊มปอตทในอำเภอบ้านดุง

เขาบอกว่าเป็นเสียงเหมือนพญานาคคุณ
เออเสียงยังไงก็ไม่ทราบแต่เป็นเสียงเหมือนพญานาคนะฮะ

ทีนี้ตำรวจนะฮะก็คุมตัวไปที่โรงพัก
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงกลับหลบหนี
แล้วก็เดินไปที่บขศอำเภอบ้านดุง

บางครั้งถอดเสื้อผ้าแก้ผ้าล่อนจ้อนเลยนะ
ชายคนดังกล่าวนั่งเขียนเหมือนจดหมายคุณ
ความทรงจำตัวเองเพื่อจะบอกคนอื่นว่ามาจากไหนและจะไปที่ไหน
เขาใส่แบบนี้แล้วเขาก็เดินเขาก็ยืนงงโวยวายอยู่คนเดียวเนี่ยนะฮะ
พอเขียนจดหมายบอกเล่าเรื่องราวชีวิตเสร็จก็ให้ตำรวจ
คุณยื่นให้ตำรวจนะตำรวจก็ตรวจดูอ้าวเขียนชื่อไว้ด้วยนี่
ชื่อว่านายไกรศรีเกิดมงคลนะครับเป็นชาวบ้านสแบงที่อำเภอหนองหาน
จังหวัดอุดรธานีนะฮะ ก็ทีนี้ครับเขาเขียนในจดหมายบอกว่าแม่ตาย
เมียหนีไปมีชู้เลยหันมาเสพยาบ้านะครับต่อมาเนี่ยคุณทางรอง

ชายคนดังกล่าวมาอาศัยอยู่ที่สาราเป็นประจำ

พอเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ยังพบว่า
ผู้ชายคนนี้คุณพูดจาเหมือนลิ้นลัวเลยคุณ

คุณผู้ชมลองฟังนะว่าเขาพูดจารู้เรื่องไหม
ไปเว้าดีๆไปไปเว้าเล่นเว้าหูเออเอา

แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมบ่ได้สูบเพราะว่าผมบ่มีเงินซื้อ อ่า ครับ ผมสิสูบถามว่าสูบบ่สูบถามว่าจะเอากินกินทุกอย่างเอาทุกอย่างครับผม ครับผมกินเพื่อราชงานเลยถามว่าสูบบ่สูบครับผมแต่นี่นี่บ่บ่เสียงานบ่สูบบ่นี่บ่กินบ่เอาบ่เป็นว่าละเอาบ่สูบเวลาเดี๋ยวนี้บ่สูบกันอะไรบ่อย่างไรป้าจะกินข้าวมีข้าวกิน อ่า
คุณอาริยาฟังรู้เรื่องไหมฮะ แปลให้ฟังหน่อยสิคะ
เขาพูดรัวพูดเร็วนะฮะไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะหลายซับหลายซ้อนมากเรื่องนี้
ผู้ชายคนนี้ตอนแรกไปอยู่ในปั๊มปอตทใช่ไหม
ชาวบ้านแจ้งแล้วตำรวจคุมตัวไปที่โรงพักแล้ว
เขาหนีออกมาอีกรอบมาอยู่ที่สาราประจำหมู่บ้านนี้แล้วนะฮะ
แต่ผู้ชายคนนี้มีอาการคุ้มคลั่งไงคุณแอดมินเพจเขาบอกโอ้รู้สึกว่ามัน
ไม่ได้การแล้วนะเจ้าหน้าที่ก็บอกไม่ได้การแล้วนะ

สักพักหนึ่งก็ต้องใช้เชือกมัดเขาเพราะกลัวอะไรคุณ
กลัวเขาจะหนีลงจากรถนี่อีกนี่ใช้ เชือกเนี่ยมัดมือไพร่หลังแบบนี้คุณ เออ ค่ะ
โอ้โหแล้วก็ขับรถออกไปไป
ไปมานะไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เขาสะดอกเชือกได้ยังไง
ก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมได้เห็นคลิปตั้งแต่ตอนต้นแล้วฮะ
เขาขับรถอยู่ตอนนี้ยังมีผู้ชายที่คุ้มข้างอยู่หลังรถนะ
สักพักหนึ่งเอ้า ลงมาจากรถได้ไงไม่รู้

กลายเป็นคลิปที่ผมเปิดให้คุณผู้ชมดูตั้งแต่ต้นแหละฮะคุณผู้ชมฮะ
ทีนี้โอ้โหต้องรีบกันตามหาตัวถึงขณะนี้ยังหาตัวไม่เจอนะ
คุณผู้ชมขอดูคลิปที่เขาวิ่งหนีอีกทีหนึ่งนะครับ
เพราะหลังจากรถคันนี้เขาก็วิ่งนะคุณ
ลงจากรถไปได้เฉยเลยแล้วก็วิ่งหนีไปเลยนะฮะ
วิ่งเร็วด้วยนะทีนี้ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
ให้หาตัวให้เจอแล้วก็ควบคุมตัว
เพราะว่ากลัวไงคุณว่าจะไปก่อเหตุวุ่นวายให้กับชาวบ้านนะครับ
นี่ยังอยู่กันที่อุดรนะคะ